สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ถ้ำเขาบินตะบนหินกองจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ
เมื่อคราวที่แล้วผมพาคุณผู้ชมไปดูทั้งสี่ห้อง
โอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากจริงครับ
วันนี้ผมจะพาไปดูอีกสี่ห้องที่เหลือว่าจะมีสตอรี่และก็สวยงามขนาดไหน
เดี๋ยวไปหาผู้รู้ทางนู้นกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย Let's go.
เราก็มาอยู่กับผู้ที่ดูแลถ้ำแห่งนี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ พันตรีนราพงศ์พยับตีนะครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหินกอง บ
แล้วสี่ห้องที่เราจะพาไปดูวันนี้แตกต่างยังไงบ้างฮะ
จุดไฮไลท์มากมายเลยเดี๋ยวจะพาไปเดินไปดู ครับ

เราก็มาอยู่ที่ห้องหมายเลขห้าชื่อว่าห้องอะไรฮะ

เป็นที่ชุมนุมของเทพและห้องนี้ใหญ่ที่สุดด้วยมีพื้นที่หนึ่งไร่เศษ

ใช้เวลาเกิดประมาณล้านแต่ละล้านปี
ห้องนี้ชุมนุมเทพเลย ฤาษีห้าสิบสามตน เข้ามาก็กราบไหว้ขอพร ครับ อืม
ห้องที่ผ่านมาหินงอกหินย้อยไม่เหมือนกันเลย ใช่ไหมครับ เอาไปห้องที่หก ครับ ใช่ฮะ ไปห้องที่
เราก็มาอยู่กันที่ห้องที่หกคือห้องอะไรฮะท่านครับ

นะครับตรงนี้กินรีทัศนานี่รูปกินรี
ผู้หญิงทำท่าจะนอนตรงนี้เหมือนผู้หญิงไหมครับตรงนี้เหมือนผู้หญิง
ครับ ไฮไลท์ห้องนี้ยังไม่หมด ห้องที่หกมีสองห้องด้วยกัน มีอะไรอีกฮะ
เรามาสู่ห้องที่หก อีกห้องหนึ่งนะครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นักท่องเที่ยวมาบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภมากมาย
นี่ตักได้นะครับล้างหน้าเพื่อเป็นสิริมงคลเดี๋ยว
ส่วนห้องที่ เจ็ด จะมีอะไรให้เราดูอีก เดี๋ยวต้องตามไปดูนะครับ
เดี๋ยวให้ท่านลองนำไปเลยนะฮะ ไปเลยครับ ครับ

พฤกษาหิมพานต์
เหมือนป่าไม้ในหิมพานต์ไหม
ใช่ครับเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นต้นไม้

การ

หินทะลุแสงไปเลย
เอาไฟฉายฉายเนี่ยทะลุแสงเข้าไปอีกด้าน

ที่ได้มาเจอปรากฏการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชม

เราจะเข้าสู่ห้องสุดท้ายของถ้ำเขาบินแล้ว

อืม ครับ ไฮไลท์ของห้องนี้

พญานาคไล่มาเรื่อยๆเป็นเส้นเลย

โอ้เป็นลักษณะเหมือน ดอกบัวเลย เหมือนไหมครับ

เดี๋ยวหยดมาเป็นหินงอก

มีนักท่องเที่ยวเอาเสื้อพระฤาษีมาคลุมไว้
แล้วก็นำพวงมาลัยมาโอ้โหนะครับ

แล้วก็ ตรงนี้เป็นหนวดนะฮะชัดเจนเลย
เป็นถ้ำที่น่าศึกษาแล้วก็น่ามาเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าใครครับท่านรองอยากจะมา

อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร

ถ้ำเขาบินตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ขอขอบคุณท่านรองมากเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
สำหรับครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามครับ
วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ

ใช่ครับสำหรับใครที่ชอบเที่ยวเชิงแบบสำรวจธรรมชาติ
เป็นรูปต่างตามจินตนาการแล้วก็มีความเชื่ออยู่ข้างในด้วย

เดินไปก้มเงยก้มเงย

ใช่ครับเพราะว่ามีบางจุดที่เราต้องคานลอดเข้าไปด้วย

ก็พกไฟฉายไปด้วยแล้วก็พัดไปด้วยก็ดีนะ
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่พาเข้าไปด้วย
ใช่ครับเพราะว่าคือว่าตอนผมเข้าไปฝรั่งคนหนึ่งหลง
แล้วก็เดินวนไปวนมาทำหน้าแบบเหลือเลยอะ

ตอนแรกคิดว่าผีบังตาแบบหลอนมากตอนนั้นขนลุกเลยอะ
มีเรื่องแบบนี้ด้วยนะใช่ฮะเป็นเรื่องความเชื่อนะ
จนเจ้าหน้าที่เขาต้องพาออกมาฮะ เออ เอาเอามีโอกาสลองไปกันดู
และอย่างที่ผมบอกไปสถานที่อย่างนี้คุณไม่คุ้นเคย

ใช่ เพราะว่าจะหลงได้นะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับเออ บอก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง